สยามรัฐชัชวาลผ่านสมัย ด้วยทรงชัยพระภูมิพลชนสุขสันต์
แผ่นดินไทยแผ่นดินทองแผ่นดินทัน ทั่วเขตขันแซ่สองก้องธานี
แปดสิบแปด พรรษามหามงคล ไทยทุกหนถวายพระพรบวรศรี
ขอพระชนยั่งยืนยิ่งหมื่นปี น้อมภักดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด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

สองความอร่อยเหนือระดับจากดัชมิลล์พรีเมียมมิลค์
ทอล์กทะลุดาวสวัสดีค่ะ นี่คือรายการทอล์กทะลุดาว

คืนวันพฤหัสบดีนะคะ

เรื่องราวที่เราคุยกันผ่านดวง
จะรู้ว่าคุณเป็นคนที่น่าชีวิตน่าอิจฉา

จะต้องไปตามช็อปกระเป๋าเงินก็ต้องเป็นหนังจราเข้
คุณจะต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงขนาดจะต้องใช้เงินสเปนได้ถึงขนาดนี้

ผมไม่ได้จ่ายเงินสักบาทเดียวเลยคือใช้ไมค์หมดเลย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
ดวงชะตานี่ถือว่าดวงมาลายกมหาเสน่ห์
ฟลุกเป็นดารารุ่นปฏิวัติวงการ
ห้องน้ำก็ต้องทำให้เขา

เดี๋ยวเราค่อยด่าเดี๋ยวเราค่อยหลอกด่า อันนี้เดี๋ยว

ถ้าไม่มีผมเนี่ยจะไม่มีไมโครเวฟให้ทุกคนนะ
เพราะผมเป็นคนแรกที่ปฏิวัติต้องมีไมโครเวฟ

ศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นเวลาของน้องอาชิ

ผมเดา สิบห้า สิบหก หมายถึงว่าที่จะมีเวลา

เขาก็ต้องมีเพื่อนมีแฟนหรือเวลานั้นเขาอยากจะแบบ
ต้องไปเรียนหนักขึ้น ตอนนี้เขายังเด็กอืม

ทุกวันนี้ยังหอมลูกอยู่เลยนะ ยัง จูบเลย
คลอเคลียร์อยู่เลย อาบน้ำด้วยกันด้วย

เรียงเลข ตั้งแต่ เลขนี้เป็น ถึงตรงนี้ อ๋อเมื่อก่อนนี่โหดมากจริงเหรอจริงเหรอ
คือแบงค์มา ติดมาจากพ่อติดมาจากพ่อติดมาจาก

มันก็เลยติดมาติดภาพมาตั้งแต่เด็ก
ว่าเออใช้แบงค์ใหม่หนึ่งมันสวยแล้วมันไม่ไม่มันไม่สกปรก อืม
คุณจะถือแบงค์คุณกลัวสกปรก เวลาคุณหยิบ
เวลาคุณหยิบตังค์แล้วแบบคุณให้เขาใช่ป่ะ

แล้วแบงค์คุณมันแบบดำ

เจออีอะไรมาก่อน โชคโชนแล้ว มันตกบนพื้นมาแล้วใช่ป่ะ โชคโชนโชคโชน
หรือแบบอาจจะแบบเลอะอะไรมาไม่รู้อะ

ต้องบอกว่าใช้แบงค์ใหม่จนรู้ เมื่อเกิดเหตุการณ์ อ๋อ

ตอนนั้นถ่ายรู้สึกทอฝันกับมาวินนี่แหละแล้วถ่ายกับอ้อม อืม
อ้อมพิยดาก็คือเราถ่ายละครเนี่ยเราก็ต้องออกไปจากห้องแต่งตัว
บางทีเนี่ยห้องแต่งตัวมันเป็นที่สาธารณะมันไม่ได้เหมือนกับว่าเราเป็นกองถ่าย
กองถ่ายมันไปถ่ายตรงไหนก็ได้ แล้วก็มีคนมากหน้าหลายตาเดินไปเดินมา
แล้วเราก็ไม่ได้มีคนไปเฝ้าเพราะว่าสมัยก่อนไม่ได้แบบโอ้โหมีผู้จัดการ
เลขาต้องมาดูแลแล้วก็เป็นแบบพี่บอยเขามีคนมาดูแลเป็นผู้จัดการเขาก็ดูแลหลายคน
ไม่ได้มานั่งเฝ้าเราตามเราใช่ไหม ของเราเนี่ยก็วางอยู่
กระเป๋าตังค์ทั้งคู่หายครับ หายทั้ง คู่ทั้งพระเอกนางเอก ทั้งคู่ อ่า
เลือกเก่งนะ หาไม่เจอครับไปหายที่แบบเซ็นทรัลอะไรสักอย่างไกลๆอะครับ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แล้วอยู่ดีเนี่ย ปรากฏว่าเดินออกมาปุ๊บเจอกระเป๋าตังค์ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในถังขยะ
แต่เงินไม่เหลือแล้วทั้งคู่เลย เสร็จปุ๊บปรากฏว่าเราก็ไปยังไงไม่รู้ไปสืบได้
ว่ามันมีคนเอาเงินไปใช้ซึ่งร้านก็โทรมาแจ้งว่าเนี่ยมันใช้เงินผิดปกติ
คือปกติเด็กเนี่ยมาซื้อเกมมันก็ไม่ซื้อเยอะขนาดนี้ ไม่ได้แบงค์ใหม่อย่างนี้
แล้วซื้อเป็นหมื่น อ๋อไม่ใช่แบงค์ใหม่ซื้อเป็นหมื่นเลยซื้อหลายพัน อืม
ผลปรากฏว่าพอเราจับได้ปุ๊บเงินที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นเงินแบงค์ที่เรียงกับของผม
ก็เลยรู้ว่าเขาเอาไป เข้า ใจความหมายไหมอ๋อ เพราะปกติของคนจะใช้แบงค์เก่าก่อน
แน่นอนคนใช้แบงค์ของอ้อมหมดแล้วเหลือแต่แบงค์ผม
พอตอนเอามาคืนเนี่ยผมก็แบบเอ้ยอ้อมก็แบ่งครึ่งกันแล้วกัน
นึกออกไหมกระตังหายทั้งคู่ อ้อมเขาก็น่ารักมาก โอ้
อ้อมเขาบอกว่าเฮ้ยอ้อมเอาไม่ได้ว่ะนี่มันเงินฟุกล้านเปอร์เซ็นต์อะ
เพราะมันเรียงเบอร์กระเป๋าเธอเลยอะ
คือหมายถึงว่าฟุกรู้ว่าเป็นแบงค์ใหม่แล้วเรียงเบอร์มา
เขาก็เลยให้ผมหมดเลย เขาก็น่ารักไม่ เอาเห็นไหม คืนมาหมดเลยเห็นไหม เห็น ไหม

แต่นี่มันเถียงไม่ได้ไงมันแบงค์ผมร้อยเปอร์เซ็นต์
แค่นี้คนนี้แก้วน้ำไม่ดื่มกับใครนะคะ
ผมรู้สึกว่ามันเหมือนการจุ๊บคนอื่น

ผมเคยเรียนพิเศษเรียนพิเศษตอนสี่โมงถึงห้าโมงที่ไปเรียนโรงเรียนพิเศษ

หูที่มันกัดแล้วรอบเลยอะอีแล้วก็ดำๆอะแบบอีอะแล้วก็มันก็กินซ้ำ

แต่ผมกินไวน์เนี่ยยี่สิบกว่านะ ตอนเด็กๆที่ผมไปเที่ยวเนี่ย
ผมก็ไปเที่ยวเหมือนทุกคนแหละสิบแปดอะไรเงี้ยผมก็เข้าผับแล้ว
แต่ว่าผมเข้าผับโดยที่ผมกินโค้ก
ผมก็ห่อกระดาษเพื่อให้นึกว่าเป็นเหล้า

แล้วเมาดิบ เดี๋ยวไม่ใช่โค้กผสมโซดาหน่อย
ไม่ผสมเลยโค้กเลย เดียวเลย

แล้วเวลาเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผมเดินไปตอนนั้นพอเราเป็นดาราเนี่ย
ทุกคนก็จะอยากชนแก้วกับเรา และบางทีก็จะเลี้ยงเหล้าเราชนมันทั้ง คืนเลย

มีอยู่สิบใบมันก็เทน้ำทิ้งแล้วมันก็ใส่น้ำแข็ง

นี่แหละ อี เห็นไหมมีความสะอาดเป็นตัวของตัวเอง

อะไรที่มันไม่เป็นไปตามแผนเราเราทำตัวยังไง
ไหมโมโหไหม?
ปกติคนเราต้องเท่าไหร่ ร้อยสิบ
ทุกวันนี้เกิกพลมัสยวานิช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

แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเขาเป็นแม่ของลูก

คือไม่ให้แต่งตามดวงนี้